เอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องของกลิ่น
กลิ่นเนี่ย คุณอรัชพรอาจจะดมกลิ่นนี้เหม็นน้อย
แต่ผมอาจจะดมกลิ่นนี้แล้วเหม็นมาก และเรื่องกลิ่นมันทะเลาะ กันมานักต่อนักแล้ว อ่าความเหม็น ของเราไม่ เท่ากัน
ผู้ชายอายุเจ็ดสิบสองปีที่ขอนแก่นถูกเพื่อนบ้านทำร้ายเลือดออกในกระโหลกศีรษะ
สมองช้ำเสียชีวิต กลิ่นไก่ย่างครับ อ้าว ไก่ย่างเหรอคะ?
กลิ่นย่างไก่กลิ่นไก่ย่างมันลอยเข้าบ้านทะเลาะกัน ไม่หอมเหรอ
นี่ไงนี่ไงกลิ่นมันไม่เหมือนกันคนเหม็นกับคนหอมไม่เหมือนกัน
ในกลิ่นเนี่ยทะเลาะกันมานักต่อนักแล้วอ้าวไปดูคลิปวงจรปิดนี้ฮะ
เก้าธันวาคมที่ผ่านมานะครับหมู่สิบสี่ตะบนศิลา
กลางเมืองขอนแก่นเลยแหละตะบนศิลาเนี่ย นายมณัฐเพียรพาณิชย์
อายุเจ็ดสิบสองปีข้าราชการบำนานนะครับเป็นคนตายนะคนนี้
เดินมานะฮะมาที่ ร้านขนมจีนหล่มเก่าในมือถือไม้มาด้วยนะนะครับ
นายมณัฐแก้วมูลอายุสามสิบสามลูกชายเนี่ยมาที่บ้านของนายมณัฐผู้ตาย
แล้วก็ผู้ตายหยิบไม้ ที่กำแพงบ้าน
เงื้อจะตีแม่ของนายวัฒนพงศ์จังหวัดนะจังหวะนั้นนายวัฒนพงศ์เนี่ยครับ
อุ้ย เข้ามากันไว้แล้วชนนายมนัสเนี่ยล้มลงหัวฟาดพื้นนิ่งไปเลย
แล้วเตะซ้ำด้วยเมื่อกี้เห็นไหม อ่า ภรรยาของผู้ตายเสื้อสีชมพูครับ ค่ะ
เนี่ยฮะแล้วก็แม่ของนายวัฒนภงช่วยกันดึงแขนคนตายให้ลุกขึ้น
แต่ไม่ไหวครับนายวัฒนภงเนี่ยต้องมาอุ้มให้ไปพักอยู่
หน้าบ้านแล้วถึงอุ้มเข้าบ้านเพราะผู้ตายตอนนั้นไม่รู้สึกตัวแล้ว
เรียกรถพยาบาลมาครับส่งโรงพยาบาลสุดท้าย
เสียชีวิตครับเลือดออกในกระโหลกศีรษะและสมองช้ำ
ครอบครัวนำร่างของผู้ตายครับไปทำพิธีทางศาสนาที่
วัดโนนชัยวนารามบ้านโนนชัยตะบนศิลา
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นะครับแล้วก็เอาภาพเนี่ย
มาร้องเรียนยังทีมข่าวไทยรัฐทีวีขอความเป็นธรรมหน่อย
เราได้พูดคุยกับนางเกดเลขาเพียรพาณิชย์เป็นลูกสะพ้ายของผู้ตาย
เล่าบอกว่าตอนนี้ทุกคนในครอบครัวช็อกครับ ช็อกมาก
แม่เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยนะครับ
อยู่ในเหตุการณ์ยังทำใจไม่ได้ตอนนี้เศร้าหนักมาก
ปมเหตุของเรื่องนี้มาจากพ่อเนี่ยนะฮะ ป่วยเป็นไซนัสนะครับ
มีอาการมีปัญหาเรื่องกลิ่นที่มาจากร้านไก่ย่างนะครับ
ร้านขนมจีนลมเก่าที่อยู่ข้างบ้านเนี่ยคือไม่มีเครื่องดูดควันนะครับ
พอลมมาพัดเข้าบ้านพรมลมมาพัดเข้าบ้าน
คือพ่อเป็นไซนัสอาการหนักน้ำมุ่งน้ำตาไหล โอ้อันนี้เข้าใจเลย
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าคนเป็นไซนัสทรมานมากนะคะเพราะว่ามันคือเป็นหนองอยู่ข้างในโพรงจมูก
มันจะปวดมากแล้วบางทีมันปวดร้าวขึ้นไปแบบ
เบ้าตาถึงหัวเลย ใช่ ถึงสมองเลยนะ แล้วแล้ว
น้ำมูกมันบังคับไม่ได้ด้วยนะ น้ำมูก มันบังคับไม่ได้ ไม่ได้ ค่ะ
มันจะไหลอยากจะไหลก็ไหลผมเคยเป็นตอน เด็กๆเหมือนกัน อืม
เรื่องราวนี้คือพอกลิ่นมันมาแบบนี้ก็ไปขอเจรจากับทางร้าน
แล้วก็แจ้งทางสาธารณสุขให้เข้ามาตรวจสอบซึ่งก็ให้ไกล่เกลี่ยและแก้ไขกัน
แต่ทางร้านเนี่ย คือเขาบอกว่าทางร้านไม่ทำหรือเปล่า
พอไปดูกล้องก็เห็นลูกชายร้านไก่ย่างเนี่ย
มาทำร้ายครอบครัวก็เลยไปแจ้งความที่สพยศิลานะครับ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายจนถึงความตายฮะ
เตะคุณปู่หนึ่งครั้งหรือเปล่าอันนี้ก็แบบคือกล้องมันไม่ค่อยชัด
แต่ว่าคุณปู่ก็เขาพยานเนอะเขาก็เห็นล้มคุกคานไปเรียบร้อยแล้วก็มีเลือด
คุณปู่หัวแตกอย่างเงี้ยพยานก็ได้ให้ให้ให้คำให้การไปอย่างนั้น
แล้วพอเขาถือไม้มาคุณปู่ก็แบบคือคว้าอะไรได้ก็คว้า
พ่อก็กลัวโดนทำร้ายกลัวคุณย่าไม่ปลอดภัยพ่อเขามากับผู้ชาย
ซึ่งเขาถือกล้องมาด้วยถือโทรศัพท์มาแล้วก็เดินผ่านแม่
ซึ่งเราไปรับพวงหลีดแล้วเขาบอกไม่ต้อง แล้วเขาก็ถ้าเขาเขาคงจะ
ถ้าเขามีรูปเนอะในโทรศัพท์เขาก็ต้องยินเอาไปให้ดูว่าเขามาแบบแสดงความมีน้ำใจ
คุณแม่ถือไม้มาแล้วจะให้คุณปู่ทำยังไงอยู่เฉย

อันนี้ก็บอกได้เลยว่าพ่อก็ปกป้องแม่เหมือนกัน

ทีนี้นะคะทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ตรงจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมจะเห็นว่าลักษณะเนี่ยมันเป็นอาคารพาณิชย์ สองชั้น อ่า

มีร้านอาหารมีคลินิกมีร้านนวดแผนไทย
ร้านของคนก่อเหตุก็คือร้านของทาง เจ้าของร้านที่ปิ้งไก่อะ
นายวัฒนภงอะ เออเขาขายขนมจีนหล่มเก่า

ส่วนบ้านลุงมณัฐเนี่ยอยู่ยี่สิบเมตรห่างออกไปสี่คูหาค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับนายวัฒนภงเขาบอกว่า พี่ผมเสียใจจริงนะ
ผมเสียใจจริงที่ที่ผมเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณลุงแกเสียชีวิตอะ
จริงแล้วผมกับคุณลุงแกมีความสัมพันธ์อันดีมาตลอดเลยนะ
แต่ทีเนี้ยหลังหลังมันมีปัญหาจริงจริงพี่คือลุงเนี่ย
มาร้องเรียนที่ร้านผมหลายครั้งว่าเออไอ้กลิ่นปิ้งไก่เนี่ยมันลอยไปถึงบ้านแกมันเดือดร้อน
ผมก็พยายามจะแก้ไขให้คุณลุงเขานะ ก็ใช้ปลาร้าขวดบ้าง
ใช้ไก่ที่ย่างสำเร็จแล้วเวลาจะให้ลูกค้าก็เอาไปอุ่น
มันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องควันในการปิ้งการย่าง
แต่ทีนี้คือลุงแกก็ไม่จบอะ
ผมมีคลิปมายืนยันนะพี่ว่าผมก็ถูกกระทำเหมือนกัน
ลุงแกเนี่ยบางทีบางวันเอาสเปรย์ฉีดยุงมาฉีดร้านผมอะ
บางทีเอาน้ำยาล้างห้องน้ำมาฉีดใส่ตู้ปิ้งไก่ผมอะ

ขีดอะไรของมัน ล่ะ คนนี่
ดูเขามาซ่อมรถ แต่ฉีด ฉีดไม่หยุดอะ
ดูดิ เอายากันยุงฉีดดูดิ อาคาร

จะสั่น โอ้ แก่แล้วแบบ ทำตัว ดูนะ มันฉีดยากันยุง
อดเวลา เฮียต้องเอาอะไรมาอุดวะ เดี๋ยวให้ลุงเบียร์เอาปูนมาอุด

คือนายวัฒนภงเขาก็เล่าแบบนี้นะคะว่า

เริ่มต้นจริงคือแปดธันวาคม

เดินมาพร้อมกับขวดน้ำยาล้างห้องน้ำ

แล้วคราวนี้ก็เลยมีการโต้เถียงกัน

มณัฐก็เดินมาที่รถอีกมามีเรื่องกับลูกจ้างอีก

ลุงแกก็มามีเรื่องโวยวายทะเลาะกัน
จนกระทั่งแปดโมงครึ่ง
มณัฐเดินกลับมาที่ร้านอีก

ไปตีที่คอกับหน้าของลูกจ้างก็คือในบอลน่ะ

แล้วทีนี้แม่เขาก็เลยเข้าไปห้ามไง

แล้วก็เป็นภาพที่เห็นจากในกล้องวงจรปิดนะคะ

แล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ

คือผมเอาคลิปมาให้ดูเนี่ยผมแค่อยากบอกว่า

ทำเกินไปแต่ว่าความตั้งใจและเจตนา
ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าลุงแกไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายลุงแก
ผมต้องการปกป้องแม่เพราะลุงแกเงื้อไม้เนี่ยจังหวะเนี้ย

เขาก็เลยเนี่ยยื้อแย่งไม้แล้วก็ผลัก
ลุงแกก็ล้มแต่มันมีจังหวะนี้แหละคือจังหวะเตะนั่นแหละค่ะ
เขาบอกเขาเองก็รู้สึกแย่เหมือนกัน วันนี้มึงไม่อยากมีเรื่องกับกูหน่อยเหรอ ผมก็เลยบอกว่าคุณตาคุณตา อย่ามีเรื่องอะไรไปเหอะผมพอแล้ว
ไม่อยากทำคุณตา เสร็จปุ๊บ ลูกน้องผมขนของลงจากรถเนาะพี่บอลนี่แหละ คือมีเคยมีเรื่องกันมาก่อน คือผมเดินหนีผมไม่เอาด้วยแกก็เหมือนหันไปชกหน้าพี่บอล อันนี้มีพยานชัดเจนเห็นเป็นสิบคน ทีนี้มันเหตุการณ์มันเสียงดัง ในวันที่เกิดเหตุนะไม่ใช่วันวันอ่าไม่ใช่วันก่อน
คุณแม่แกเลยเดินออกมาว่าเอามีเรื่องอะไรกันอีกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เล่าเล่าเล่ากันไปผมก็ยกของลงจากรถจนเสร็จ
สักพักนึงคุณตาแกเดินกลับมา ถือไม้เล็กมา
ทีนี้คุณแม่เห็นผมก็จะว่าผมขนของเสร็จแล้ว
คุณแม่แกเห็นพอดีก็เลยจูงคุณตาตามคลิปเนาะ
พยายามจูงคุณตากลับบ้านอย่ามีเรื่องกันเลยอย่ามีเรื่องกันเลยอย่างนี้
ที่แกเอาไม้อยู่หลังเนี่ยยกขึ้นมา
ผมมั่นใจเลยว่าถ้าฟาดลงก็โดนแม่
จังหวัดแรกง้างลงมาคุณแม่ก็อย่างนี้เนาะ
ที่สองเห็นฟาดแม่ผมพุ่งเข้าไป
อ่าค่ะ นั่นแหละที่ผมรู้สึกผิดว่าเออ
ทำไงอะ ถูกไหม ค่ะ แต่เราก็ไม่คิดว่า
เขาต้องเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลหรือว่าการเข้ารักษาเขานั่นอยู่แล้ว

คือผมไม่รู้หรอกครับว่าผมไม่นึกว่าจะตายหรอก

เราเห็นแกก็ไม่ฟื้นสักทีก็เป็นห่วงอยู่
การที่คุณปล่อยให้คนแก่สองคนอยู่ตามลำพัง
เกิดเป็นอะไรขึ้นมาก็มีแต่เพื่อนบ้านนะที่จะช่วย

คอยพูดคุยคอยดูแลด้วยตลอดเวลา
ช่วงแรกคุณตาแกไม่ได้เป็นแบบนี้นะ

แกก็มาคุยกับผมเป็นคนปกติแกขายของชำ

คืออยากจะขอโทษที่ทำให้คุณตาเสียชีวิตแหละ
แต่ว่าอยากให้พี่รู้ต้นเรื่องราวสาเหตุ
และความตั้งใจคือ มองกลับกัน

แล้วแกตายแล้วพี่ปกป้องพ่อแม่พี่

ทีมข่าวไปเจอพยานที่อยู่ในกล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุครับ
คือนางสาวสาวิตรีชินน้อย
เป็นคนที่ประคองคุณลุงมณัฐเนี่ยกลับมาที่บ้าน
คือก่อนเกิดเหตุคุณลุงมณัฐเนี่ยเดินไปที่ร้านขนมจีนลมเก่าแล้วรอบนึง
เธอเล่าบอกว่าเห็นลุงมณัฐเนี่ยเดินมาหาในบอลลูกจ้างของร้านขนมจีนที่รถกระบะ
แล้วเข้าไปที่นะฮะเข้าไปที่ตรงนั้นแล้วก็ทำร้ายในบอล
นะอันนี้เธอเล่านะแล้วถูกในบอลสวนกลับมาจนล้มลงได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ
สงสารก็เลยเดินไปพยุงลุงมณัฐพาไปส่งที่บ้าน
ตอนนั้นลุงบอกว่าไม่เป็นอะไรมากจากนั้นภรรยาของลุงก็ช่วยทำแผล
แล้วจากนั้นน่ะลุงมณัฐก็เดินไปอีกรอบจนเกิดเหตุขึ้นฮะ
ในบอลลูกจ้างในร้านเนี่ยชาวบ้านก็รู้จักคุ้นเคยจริงๆนะฮะกับลุงมนัสเป็นอย่างดีนะครับ
เพราะอยู่ที่นี่กับภรรยามาหก
ปีกว่าแล้ว คือแรกแรกเขาบอกว่าอัธยาศัยก็ดีนะ
แต่มาระยะระยะหลังมีอาการแปลกๆมักจะเอาถุงอุจจาระถุงปัสสาวะน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำ
รวมถึงเขาบอกน้ำมันรอนสันน่ะนะน้ำมันไฟแช็กอะ ไปฉีดตามบ้านของเพื่อนบ้าน
ฉีดตามต้นไม้คือจะไม่ให้ใครมาจอดรถ นะฮะ
แล้วไปทำตามเบาะรถจักรยานยนต์ของลูกค้าที่มาซ่อมรถ
จนเป็นที่เอือมระอาของเพื่อนบ้าน แล้วก็มีเรื่องร้องเรียนกันหลายคน
รับว่ารู้สึกผิดนะที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องราวขึ้น
แล้วเสียใจมากที่คุณลุงเนี่ยเสียชีวิตครับ
ผู้จัดการอยู่หน้ารถ ผมก็เปิดท้ายรถกระบะจะเอาของจากตลาดลงไปเก็บในหลังร้าน
ทีนี้ผู้จัดการโทรศัพท์เข้าผู้จัดการเขาพยายามเบียงแก้ให้หนีแล้ว
ผู้การก็เดินเข้าร้านแล้วผมก็เดินถือถุงมา
คุณตาคุณตามีเรื่องอะไรกันเหรอครับผมถามอย่างนี้
แกก็ใส่ผมพัวตบผมพัวเลย ผมก็ป้องกันตัวเจ้าของอะ
จังหวะผมตกเข้ามาด้วยก็ใส่ใส่นี่แหละแค่นั้นแหละครับ
ก็มีน้องเขามาวิ่งมาห้ามไว้ แกล้ม ล้ม แล้วหัวแตก
หัวแตกคิดว่าคิดว่าน่าจะเป็นถูกบัตรผมแหละ เดินมาฉีดอย่างนี้เลย
คุณตาทำกันทำไมครับกูหมินเอาแล้วเบคอนไม่หมินเหรอครับ
อยากกราบขอโทษแกนะครับว่าไม่ตั้งใจครับที่ทำไปก็ป้องกันตัวตัวเอง